การในการค้นหาคุณแตงโมนิดา

คู่ขนานกันไปก็เรื่องของการติดตามพยานหลักฐาน
ของทางตำรวจสพเมืองนนทบุรีนะครับ
เพราะวันนี้ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองนนทบุรี

ไปที่อู่จอดเรือ
ตรงตำบลบางศรีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับ
เพราะจุดนี้เป็นจุดที่เรือที่คุณแตงโมและเพื่อนเนี่ย
ล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อคืนนี้
แล้วเอาเรือกลับมาจอดไว้ที่นี่แล้ว
นี่ครับเป็นการตรวจหาหลักฐานบนเรือนะฮะ

สภาพเรือสมบูรณ์พบแก้วใส่วายถูกใช้แล้ววางอยู่บนเรือหนึ่งใบ

แล้วก็มีขวดน้ำเปล่าที่ยังไม่ได้เปิดจำนวนหนึ่งนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่มีการสอบปากคำนายสุรัตน
หรือว่าหลังสกุลสรรอายุ สี่สิบเก้า ปีผู้ดูแลโรงจอดเรือ
ให้ข้อมูลว่ากลุ่มของคุณแตงโม
มากันทั้งหมด หก คนเป็นชาย สาม คน หญิง สาม คน
แล้วก็มากันในช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของเรือคุณ
หลังจากนั้นได้มีการนำเรือออกไปจากโรงเก็บ

แล้วก็ร่องเรือขึ้นไปทางจังหวัดปฐุมธานี
ไปทานข้าวกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ล่องกลับเข้าพื้นที่กรุงเทพมนคร

ตามข้อกำหนดของโรงจอดเรือโรงเก็บเรือตรงนี้

ได้พลัดตกลงแม่น้ำเจ้าพระยาจมหายไป ค่ะ
ทางด้านของอู่จอดเรือ นายสุรัตน์ก็เปิดเผย
บอกว่าทางเราก็นำเรือเล็กออกไปช่วยค้นหาแต่ไม่พบนะครับ
นายสุรัตน์ยังกล่าวเพิ่มเติมบอกว่าปกติเรือลำนี้
เจ้าของเรือจะนำออกไปใช้งานทุกอาทิตย์
โดยมีกลุ่มเพื่อนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาไม่ซ้ำกัน
บางครั้งก็มีผู้ใหญ่แต่ทีนี้นายสุรัตน์บอกว่า
ไม่ทราบว่าเป็นใครบ้างเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของเจ้าของเรือเขา
ส่วนเรื่องความปลอดภัยในเรือลำดังกล่าว
มีเสื้อชูชีพติดไว้ตลอดเวลานะ
แต่ใครจะสวมใส่หรือไม่ได้สวมใส่ก็เป็นข้อกำหนดอีกทีหนึ่ง
แต่อันนี้คุณเขาบอกว่ามีโถขับถ่ายมันใช้การไม่ได้
ดังนั้นอันนี้รอยวายด้วยนะฮะรอยวายที่เปื้อนอะไรต่างเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ที่คุณแตงโมน่าจะอยากจะถ่ายเบา
หรือว่าปวดปัสสาวะช่วงจังหวะนั้นไม่ได้แจ้งคนขับเรือ
แล้วก็ไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือจนกระทั่งตกน้ำตกท่า
ใช่ ฟังเสียงทางนายสุรัตน์ผู้ดูแลโรงจอดเรือหน่อยฮะ
แล้ววันวันที่เกิดเหตุเขาใส่มีมีใส่เสื้อชูชีพไหมพี่?
มีอยู่ตัวเขาใส่แต่ว่าชูชีพบนเรือเขามี
แต่ว่าใครจะใส่ไม่ใส่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
โอกาสที่จะตกเรือมันเป็นไปได้ไหม
อันนี้พอดีผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ต้องต้องต้องถามต้องต้อง
ต้องถามน้องที่คนที่ไปทางเรือ
คือการเรือเนี่ยถ้าเกิดไม่ไปนั่งอยู่ริมหรือว่าอะไรเงี้ยโอกาสตกเรือมันไม่มีใช่ไหม ความปลอดภัยยังมีอยู่ ไอ้เรื่องพลิกคว่ำ มันไม่มีหรอกครับ อ่า
ไม่มีครับ มันมีขึ้นสูงในใน
ใช่ใช่ ยกเว้นไปนั่งกันริมเองเลยแล้วก็การขับเรือ
นะครับส่วนเรื่องของเรือลำนี้มีการขายต่อให้บุคคลที่สามไปหรือไม่นั้นนะครับ
ก็ยังไม่มีข้อมูลยืนยันนะฮะในส่วนของเจ้าของอู่จอดเรือ
ให้ข้อมูลแค่ว่ามีการนำเรือมาจอดมาฝากไว้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้ว
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการติดต่อขอนำเรือออกไปใช้ออกไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ที่เป็นคนขับเรือไปในราคาสามล้านสี่แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ยืนยันนะ ครับ
อีกทางหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องทำการเก็บหลักฐาน
ก็คือเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่อมาตรวจสอบประกอบสำนวนคดีด้วย
จากข้อมูลก็พบว่าอู่จอดเรือที่นี่นะฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นของคนเขามีเงินมีทอง
หรือว่าเศรษฐีที่นำเรือมาฝากจอดไว้
โดยจ่ายค่าเช่าเป็นรายเดือนนะครับ
ซึ่งขณะนี้ได้เรียกเจ้าของเรือรวมถึงผู้เกี่ยวข้องแน่นอนแล้วฮะ
ก็คือเพื่อนที่ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
กับคุณแตงโมเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะฮะเข้าให้ปากคำนะครับ
ซึ่งหากยังไม่มีการเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูล
ก็อาจจะออกหมายเรียกต่อไปนะฮะ